วัยรุ่นเอาอีกแล้วพอมีพูดคำว่ากลุ่มวัยรุ่น
มันจะมาตรงที่ไม่ตีกันยิงกันแทงกัน

แล้วคนที่บาดเจ็บก็บอกผมก็ไม่รู้เรื่องอีกเหมือนเดิม

ผู้ก่อเหตุนะคะแดงๆที่เราเขียนเอาไว้เนี่ยหลายคนเลยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงบริเวณนี้เนี่ยเป็นหน้าร้านค้าแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ที่ซอยจินตคามค่ะที่จังหวัดอุดรธานีวัยรุ่นอาวุธมาเพียบค่ะ
ยกพวกทำร้ายร่างกายวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็ทำให้มีคนเจ็บหนึ่งคนด้วยชื่อนายจิรพงศ์อายุยี่สิบปี
ถูกฟันเข้าที่แก้มซ้ายขาซ้ายบาดเจ็บนะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคุณผู้ชม

ยังมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งด้วยที่เขาคาดว่า
ก็คงจะเป็นกลุ่มเดียวกันเหมือนกันนั่นแหละ
ไปก่อเหตุเนี่ยหลังจากไปฟันในจิรพลแล้วมีการขี่มอเตอร์ไซค์
ไล่ทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มอื่นด้วยเหมือนกัน
แล้วก็มีคนถูกฟันถูกแทงด้วยนะคะ

ตรงบริเวณจุดที่เกิดเหตุอีกจุดหนึ่ง
คือหน้าสำนักงานโครงการชลประธานอุดรธานีนะคะ
หนึ่งในกลุ่มบาดเจ็บเนี่ยนะคะก็คือนายอัครเดช
คนนี้ถูกแทงเข้าที่ราวนม

บอกว่าตัวเขาเองกับเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมา

คนร้ายผู้ชายประมาณ สามสี่ คนขี่มอเตอร์ไซค์สองคันไล่ตามมา
แล้วเอาอาวุธมีดไล่ฟันพวกผมเลย
ยืนยันก็พวกผมไม่ได้รู้จักเขานะ

ยังไม่ทันได้ไปมีเรื่องกับใครเลย
อยู่ดีๆก็มาทำร้ายกันแบบนี้ค่ะ ไปกันกี่คน มาสามคนครับ ครับ ไม่ไปไหนครับจะกลับบ้าน อยู่ เชียงปินครับแถวในใน อ่าสามคน หลังจากนั้นเราก็ไปไหน กลับบ้านที่ไหน ช่วงที่ไปเที่ยวเนี่ยเราได้ทะเลาะกับใครไหม ไม่ครับเพราะว่าผมไปอยู่ข้างหน้ากับเพื่อนอีกเนี่ยคนโดนแทงนี่ครับ อะอย่างนี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นสองเหตุการณ์
คนเจ็บสองคนนะเวลานั้นนะคะทีนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวติดตามเส้นทางการหลบหนีทำไมถึงก่อเหตุอุกอาจแบบนี้มาทำร้ายคนกลุ่มนี้ไปทำร้ายคนอีกกลุ่มนึงอีกจุดหนึ่งอะเดี๋ยวน่าจะตามตัวมาดำเนินคดีได้ละค่ะ